เป็นเรื่องที่ร้องเรียนเพราะว่ายังจบกันไม่ลงยังตกลงกันไม่ได้นะคะ
ดังเพจหนึ่งได้เปิดเผยเรื่องของฝาท่อระบายน้ำที่เป็นสนิมแล้วก็ผูค่ะ
เด็กเก้าขวบเนี่ยไปเหยียบแล้วก็หล่นลงไปเนี่ยค่ะ
ฝาท่อระบายน้ำอันนี้ก็ทำให้เด็กคนนี้ต้องเย็บโอ้เย็บเยอะนะคะ
เข็มคุณผู้ชมคะ แล้วเขาบอกว่าครอบครัวเขาก็ยากจน อุ้ย
เขาก็อยากได้ค่าเยียวยารักษาพยาบาลเพราะว่า ครอบครัวเนี่ยพอเจอแบบนี้
ต้องดูแลน้องที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็ลำบากทีเดียวนะคะ
เรื่องนี้ค่ะมีการร้องทุกข์ของแม่ของเด็กสาวเด็กหญิงอายุเก้าขวบ
ตกท่อระบายน้ำที่เป็นสนิมนะคะแล้วก็ผูกได้รับบาดเจ็บ
เป็นท่อระบายน้ำที่เทศบาลนครอุบลราชธานี
แต่เทศบาลบอกน้องไม่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินชดเชยโอ้แม่ก็ลำบากเลยนะคะ
น้องก็กลัวด้วยจนถึงขั้นต้องเข้าพบจิตแพทย์นะคะตอนนี้ก็ลำบากมาก
ต้องซื้อยาทาแผลต้องทำแผลแล้วก็ต้องซื้อของอีกหลายอย่างทีเดียว
พอเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ซอยชายางกูลยี่สิบนะคะ
คือพอวันลูกสาวเนี่ยพอตกท่อนะคะทางเทศบาลนครอุบลราชธานี

แล้วก็บอกว่าอยากจะให้ทางเทศบาลช่วยรับผิดชอบช่วยเหลือ

เพราะว่าพอเขาไปโรงพยาบาลเป็นแผลชะกันที่ขาซ้ายเลย
ก็ต้องเย็บถึงหนึ่งร้อยสี่เข็ม
เคยติดต่อไปที่เทศบาลแล้วนะคะเพื่อขอรับเงินเยียวยาห้าหมื่นบาท
แต่ก็บอกว่าถูกทางเทศบาลปฏิเสธ
บอกน้องไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามกฎหมาย
ช่วยเหลือได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาท

ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องของยาแล้วก็แผลเป็นแผลขนาดใหญ่
ก็ร้องขอเยียวยา หนึ่งแสนบาทกับทางศูนย์ดำรงธรรมค่ะ
ให้อสมมาพูด ว่า

แล้วก็ถ้าจะไปออกข่าวออกสื่อ

เขานี่คือใครแม่ก็ไม่รู้

สมมาพูดอสมแถวบ้าน
หรือมีหน่วยอื่นอีกไหมครับที่มาพูดแบบนี้

เขาก็บอกว่าถ้าก็มีอยู่เข้าหูมาก็ว่า
ที่เขาได้เยอะคือเขาไปฟ้องเอา
แล้วเราจนเนอะเราก็ไม่มีปัญญาไปฟ้องหรอก
ค่ะนี่แหละค่ะคุณพิทยาชัยสงคราม
นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี

พอเกิดเหตุเขาลงพื้นที่ไปสอบถาม
ไปดูแลผู้บาดเจ็บแล้วก็ควักเงินส่วนตัว
เป็นค่ารักษาพยาบาลไปบางส่วน เจ็ดพัน บาท

ก็มีพยาบาลเข้าไปทำแผลให้น้องที่บ้านทุกวัน
ส่วนเรื่องเงินเยียวยาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณานะคะ
เมื่อสามวันที่ผ่านมาก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้เข้าใจแล้ว
แล้วก็มีกำหนดที่จะมอบเงินให้ภายในสิ้นเดือนนี้
ก็ไม่ทราบว่าทำไมแม่ของเด็กถึงได้ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลค่ะ